มาดูเรื่องของขโมยขโจรกันบ้าง
มีการนำเสนอข่าวกันเกือบทุกวัน

ที่นครราชศรีมาเขามีประโยคเด็ดด้วยนะ
เขาขู่พนักงานเขาบอกว่าจะเลือกเปิดตู้หรือจะเลือกชีวิต เลือกเปิดตู้สิคะ โอ้โห ค่ะ นั่นแหละค่ะ
ก็เกิดขึ้นที่โคราชด้วยนะคะ วันนี้โคราชอีกแล้ว ค่ะใช่ค่ะมาอีกแล้ว
ภาพวงจรปิดก็สามารถจับภาพได้
คนร้ายรายนี้ใช้ปืนปลอมนะ
บุกเดี่ยวเลยเข้าไปที่ร้านสะดวกซื้อที่จังหวัดนครราชศรีมา
ขู่พนักงานอันนี้เขามีวลีเด็ดว่า
เอาเงินมาไม่ให้เดี๋ยวยิงไส้แตก

ตำรวจก็ตามรวบได้ทันควันเลยนะคะ
ไปจับได้ที่แคมป์คนงานค่ะ

สารภาพเลยว่าก่อเหตุนี้ขึ้นเพราะอะไรรู้ไหมคะ

เหตุผลนี้ได้ไหม คะ ก็ไม่ได้นะอ่า อ่าอ่า
ภาพจากกล้องวงจรปิดภายในร้านสะดวกซื้อเซเว่น
นี่แหละค่ะสาขาบึงทับช้าง
ตำบลจอหออำเภอเมืองนครราชศรีมา
นี่เลยสามารถเก็บภาพทั้งหมดขณะคนร้าย
เขาสวมหมวกไหมพรมสีดำเนี่ยเพื่อปิดบังใบหน้าไว้นะคะก่อนจะชักปืนที่ใช้ผ้าขนหนูคลุมไว้อีกทีนึงเนี่ย จี้ไปที่พนักงานหญิงข่มขู่บอกว่าเอาเงิน

พนักงานตกใจมากค่ะก็รีบเดินไปที่เคาน์เตอร์

รวมเงินที่ให้ไปเนี่ย สองพันแปดร้อย บาท

แล้วก็ขับรถกระบะหลบหนีไปอย่างรวดเร็ว
เหตุเกิดสดร้อนเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ
หลังเกิดเหตุทางตำรวจชุดสืบสวนสพจห.
นำภาพจากกล้องวงจรปิดมาตรวจสอบค่ะ
ก็เลยรู้ตัวคนร้ายและสามารถตามไปจับตัวได้
ขณะอยู่ภายในแคมป์คนงานก่อสร้างแห่งหนึ่ง
อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงกับจุดเกิดเหตุด้วย
นี่แหละค่ะคนก่อเหตุคือนายบุญเลิศ
ผลัดกลางอายุ สามสิบสี่ ปี แล้วก็สามารถยึดของกลาง

ตำรวจปฏิบัติหน้าที่เร็วมากคราวนี้นะคะ
นายบุญเลิศผู้ต้องหารับสารภาพบอกว่า
ตัวเองเนี่ยทะเลาะกับภรรยามา
เรื่องที่ไม่มีเงินส่งให้ภรรยาใช้
เครียดเครียดมาก

เพราะเห็นว่ามีแต่พนักงานขายผู้หญิงเท่านั้น
ตัวเองก็เลยไปหาซื้อปืนพลาสติกเนี่ย
แล้วก็อาศัยจังหวะช่วงดึกไม่มีลูกค้าเข้า
เข้าไปเลยค่ะจี้ปล้นทรัพย์ก่อนจะขับรถหนีออกมา
ส่วนเงินจำนวน สองพันแปดร้อย บาทที่เพิ่งปล้นมาได้
โอนให้ภรรยาหมดแล้วเร็วมาก อ๋อ

ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ

ค่ะ รักตัวเอง บ้างไหมคะ เออ อ่า